และจะพาไปดูเรื่องของงานประเพณีที่เขาแข่งขันกันอย่างยาวนาน

ที่อำเภอเวียงสาแห่งนี้นะเดี๋ยวจะพากันไปที่จังหวัดน่าน
เขาบอกว่าสีสันจัดเต็มเลยล่ะครับที่นี่ฮะ
เริ่มกันที่งานเปิดก่อนเลยครับที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ
ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านที่นี่เขาก็มีการจัดการแข่งขัน เรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ก็จัดเป็นประจำในทุกปีแหละครับก็ปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อย
ก็เป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานให้อยู่
สืบทอดต่อไปนี่คุณดูภาพบรรยากาศโอ้โห

ห้าลำเรือกลางเจ็ดลำเรือเล็กหกลำและเรือเอกลักษณ์น่าน
หรือที่เรียกว่าเรือมะเก่าสิบเอ็ดลำรวมทั้งสิ้นก็ยี่สิบเก้าลำแล้วครับ

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยว่าสนุกสนานกันขนาด

รุ่นเล็กเขาทำได้ขนาดนี้แล้วอะคุณ

เด็กเขาจิ๋วแต่แจ๋วจริงนะ

ที่แต่ละจังหวัดนะครับเวลาเขาจัดการแข่งขันเรือยาวเนี่ย

หลังเนี่ยเขาก็จะเอาน้องรุ่นเด็กเนี่ย

แต่เนี่ยเหมือนกับจัดแบบจริงจังเลยนะ
เพราะมีหลายคนที่เห็นก็มีห้าหกคนมานั่งภาคกันอย่างนี้
คือการพากเรือเนี่ยพากคนเดียวพากไม่ไหวครับ

เพราะว่าภาคอย่างนี้ไม่รู้หายใจทางไหนกันเลยทีเดียวคุณ

เนี่ยคุณเด็กเข้ามากันห้าหกคนอะ
เออเอาก็เป็นการสร้างสีสันเลยครับในครั้งนี้
แล้วไม่ได้มีเพียงแค่เด็กน้องหนูเท่านั้นนะ
การแข่งขันเนี่ยเขายังมีการแข่งขันที่เป็นเรือเอกลักษณ์ของเขา
กับการแข่งขันเรือขุดแบบเรือชะล่า
หรือว่าหัวเรือจะถูกแกะสลักเป็นรูปพญานาค
แล้วก็ลำตัวเรือเนี่ยจะทาด้วยสีสันที่สวยสดงดงามแบบนี้

เป็นการแข่งขันที่เป็นเรือเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านเขา
แล้วเขาบอกว่ามีของเขาที่เดียวในประเทศไทยด้วย
แต่ละจังหวัดนะเขาก็จะมีเอกลักษณ์
ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของศิลปะ
เรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่เฉพาะเลยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นที่น่านเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่า
ไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวอะไรอย่างอื่นไป
นี่ไปดูเขาแข่งเรือก็มีด้วยเหมือนกัน